ส่วนเรื่องของ คดีอาบอบนวดนาตรีที่อยู่แถวถนนรัชดาภิเษก

ซึ่งตำรวจได้เตรียมนำตัวผู้ต้องหาในคดีนี้ที่จับกลุ่มไปได้นะคะ
ขออำนาจศาลฝากขังต่อสารอาญาค่ะ
ขณะที่อีกหนึ่งด้านของคดีนี้นะคะ
ก็ได้นำหลักฐานการสืบสวนก่อนที่จะถูกจับกลุ่มให้กับพนักงานสอบสวน
นายรณสิทธิ์พฤกษยาชีวะ
ผู้อำนวยการฝ่ายสืบสวนขององค์กรต่อต้านการค้ามนุษย์
นำหลักฐานเทปบันทึกถ้อยคำของผู้เสียหาย
ซึ่งเป็นหญิงที่ถูกมาค้าถูกหลอกมาค้าบริการ
ให้พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบานห้วยขวางค่ะ
เพื่อที่จะนำไปประกอบสำนวนคดีที่กรมการปกครอง
บุกทลายแหล่งสถานบันเทิงนาตรีอาบอบนวดย่านรัชดาภิเษกนะคะ
ซึ่งนายรณสิทธิ์ระบุว่าในการเข้าพบพนักงานสอบสวนในฐานะพยานค่ะ
ที่เป็นการรวบรวมข้อมูลการสืบสวนก่อนเข้าทลายสถานบันเทิงแห่งดังกล่าว
ซึ่งข้อมูลที่ได้นะคะมีทั้งช่วงอายุของหญิงที่ถูกหลอกมาค้าประเวณี
ผู้ที่ได้รับผลประโยชน์จากการค้าประเวณีรวมทั้งเบาะแสอื่นๆนะคะ
ขณะที่ข้อมูลในการสืบสวนยังทราบอีกว่า
มีสถานบริการที่มีการหลอกหญิงสาวอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี
และหญิงที่มีอายุมากกว่า สิบแปด ปี
มาขายบริการในลักษณะใกล้เคียงกับนาตรีอาบอบนวดอีกหลายแห่งค่ะ
โดยยังไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลได้เพราะว่าอยู่ระหว่างการสืบสวนนะคะ
พร้อมกันนี้ยังฝากถึงประชาชนทั่วไปให้สอดส่องดูแลเรื่องการค้ามนุษย์
หากพบเห็นพื้นที่ไหนที่มีการค้ามนุษย์
ให้รีบแจ้งเบาะแสกับเจ้าหน้าที่กรมการปกครองและศูนย์ดำรงธรรม
ขณะที่วันนี้ค่ะพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลห้วยขวาง
จะนำตัวผู้ต้องหากว่า เจ็ดสิบ คนนะคะที่เกี่ยวข้องกับคดีค้ามนุษย์และค้าประเวณี
ของสถานบริการอาบอบนวดนาตารีไปขออำนาจศาลอาญาฝากขังผลัดแรกวันนี้ค่ะ